คุณผู้ชมคะการประชุมคณะรัฐมนตรีอาจจะเงียบเหงาหน่อย
รัฐมนตรีหลายท่านไปต่างประเทศไปประชุม ครับ
แล้วก็มีอยู่สองท่านที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ติดโควิดสิบเก้า
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ท่านก็โพสต์บอกเลยว่าติดโควิด สิบเก้า แล้วมันก็มีประเด็นที่โอ้โหท่านฉีดวัคซีนเยอะแต่ก็ติดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็เคยคุยกันตั้งแต่ต้นนะว่าวัคซีนป้องกันอาการหนักใช่
ไม่ได้กันติดอะ ไม่ได้หมายความว่าถ้าฉีดวัคซีนโควิดแล้วจะไม่ติด
เพียงแต่ว่าคุณจะไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหโคม่าหรือว่าเสียชีวิต
เราก็จะพูดกันสั้นแบบกันติดไม่ใช่แบบไม่ได้กันติดแต่กันตาย
อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะคุณอนุทินนะคะก็โชว์ภาพในเพจ
เป็นเข็มที่หกเข็มกระตุ้นนะคะไล่ดูหน่อยว่าท่านฉีดอะไรมาบ้าง
หรับความห่วงใยนะคะ ในแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุข

ก็อยากให้ท่านดูแลอาการอยู่ที่บ้านสักห้าถึงเจ็ดวัน
ตอนนี้ได้ยาโมนูพิราเวีย
ว่ารับเชื้อจากการปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศ
เพราะต้องพบปะพูดคุยสัมผัสมือกับผู้เข้าร่วมประชุม
ก็ตอนนี้ยังสุขภาพแข็งแรงดีจากการที่ได้พูดคุยทางโทรศัพท์
เสียงอู้อี้เล็กน้อยก็ยังทำงานสั่งงานได้
ผู้ที่ร่วมคณะเดินทางไป
ก็บอกว่าตอนนี้ก็หลายคนนะคะก็อาจจะพ้นระยะการกักตัวไปแล้ว
บางคนก็อาจจะอยู่ในระยะเฝ้าระวัง
แต่เบื้องต้นคณะที่ไปด้วยกันนะคะยังไม่ได้มีใครติด
คุณอนุทินพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงการต่างประเทศไปร่วมประชุมสามัญประจำปี
ปารีฝรั่งเศสนะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
ก็คือตอนนี้ในต่างประเทศเขาก็จะไม่ค่อยใส่หน้า
อนามัยกันแล้วไม่ใส่แล้วเลยด้วยบางที่อะไรอย่างนี้
ก็เลยอาจจะเสี่ยงเวลาเข้าใกล้กันอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วก็เดินทางกลับไทย ยี่สิบหก มิถุนายน คุณอนุทินเริ่มปวดเมื่อยกล้ามเนื้อระคายคอ
ก็คือติดโควิดสิบเก้าจริงๆ ครับ
ทีนี้ค่ะอีกท่านหนึ่งที่ก็ติดนะคะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แต่ท่านไปปฏิบัติภารกิจที่อังกฤษมานะคะ
กลับมาก็ติดโควิดสิบเก้าตอนนี้ก็รักษาตัวเองตามขั้นตอน
ดูอาการเจ็ดวันก็โพสต์เฟซบุ๊กขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วง
พบเชื้อโควิดหลังจากกลับมาจากการปฏิบัติภารกิจที่อังกฤษและไอซ์แลนด์
ไม่ได้มีไข้ไม่ได้มีอาการอะไรที่หนักมากนะคะ
จนกว่าจะกลับไปทำงานตามปกติได้ขอบคุณทุกกำลังใจเหมือนกันนะคะ
ก็ไปอังกฤษไปไอซ์แลนด์กลับมาไทย ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะ
ก็เข้าประชุมแต่เริ่มมีอาการก็คือ
ช่วงเช้าของวันนี้มีอาการเล็กน้อย
ทีนี้อีกท่านหนึ่งต้องขอพูดถึงคุณชวนหลีกภัยประธานสภาค่ะ

มีอาการหนาวสั่นมีไข้
คุณหมอเคยบอกว่าถ้ามีอาการแบบนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลนะ

เมื่อช่วงเช้าคุณชวนเข้าร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระ
ครบรอบ เก้าสิบ ปีรัฐสภา

แล้วก็มีอาการอย่างที่บอกก็เลยต้องรีบเข้าโรงพยาบาล
ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลมาว่าคุณหมอกำลังตรวจนะคะ
ว่าป่วยเป็นอะไรจะได้รักษาถูก
เมื่อสองสามปีก่อนก็มีอาการแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
ทุกคนก็เลยเป็นห่วงอยากให้พักผ่อนนะคะ
ตอนนี้เขาอนุมัติให้ไปฉีดเข็มห้ากันได้แล้วนะฮะ

ตอนนี้ใครครบสักสี่เดือนอะ
ไปบูสเตอร์เข็มห้ากันได้แล้วนะฮะวัคซีนโควิดนะครับ